แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินชะตาชีวิตครอบครัวของน้องโน้ตจาก หนองบัวลำพูนะครับว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจสูงสุดได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับเฉลยคำถามสี่ข้อนี้ครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้า
พันบาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เฉลยนะพร้อมนะครับคุณแม่

จะสามารถคว้าทุนสูงสุดกลับบ้านได้หรือไม่นะฮะ
มาลุ้นไปพร้อมกันเอาใจช่วยกันนะครับคุณผู้ชม
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง บ้านของเราครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับคือ
จากรูปน้องใบเตยยืนถ่ายรูปคู่กับไดโนเสาร์สีอะไร

แม่ปูเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียว

ข้อแรกนะครับรับ ห้าพัน บาท
เราภาวนาว่าอยากให้ถูกทุกข้อจะได้ลุ้น

ถูกครับ
จากรูปน้องใบเตยยืนถ่ายรูปคู่กับไดโนเสาร์

ไม่มีลังเลอะไรในใจเลยเหรอ?

เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะได้ช่วยกันเอาไว้

พันบาท เป็นไงน้องโน้ต
นี่ตอบคำถามแค่ข้อเดียวนะครับ

ถ้าไม่ผิดเลยแม้แต่ข้อเดียว
มาลุ้นกันต่อเลยดีกว่านะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง
จังหวัดหนองบัวลำพูครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
น้องบัวลำพูเป็นจังหวัดที่ถูกจัดตั้งขึ้น

ตัวเลือกที่สามอำนาจอำนาจเจริญ
น้าคูณเลือกตอบตัวเลือกที่สาม อำนาจเจริญ

ถูกครับ
ถูก

ก็เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ
มีการประกาศรายชื่อจังหวัดใหม่ของประเทศไทย

นั่นก็คือจังหวัดสะแก้ว

จังหวัดอำนาจเจริญโดยแยกจาก
จังหวัดอุบลราชธานี

เพราะฉะนั้นตอนนี้ครอบครัวของ

สองข้อผ่านไปมาได้สวยเชียว
ยังไม่มีผิดเลยแม้แต่ข้อเดียว

จะได้เงินแสนและเงินล้านกลับบ้านได้หรือไม่กับข้อต่อไป
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องกฎจราจรครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เบอร์โทรคอลเซนเตอร์ของ กรมการขนส่งทางบกคือหมายเลขใด

น้องโน้ตเลือกตอบตัวเลือกที่สี่

ผิดครับ

ของกรมการขนส่งทางบกนะฮะก็คือ
คนที่ใช้ยวดยานพานะนะครับจริงแล้วน่าจะจะบันทึกไว้ในเครื่องโทรศัพท์ก็ดี
หรือว่าจดเอาไว้ก็ดีเพราะว่ามันมีประโยชน์กับผู้ใช้บนท้องถนนทั่วไปนะครับ
เราพลาดเงินล้านนะฮะแต่ว่ายังมีโอกาสลุ้นเงินแสนในข้อสุดท้ายนี้ครับ
ก็ภาวนากันนะว่าขอให้ได้รับเงินแสนกลับไปบ้านนะครับในวันนี้
ผมจะเลือกเฉลยเรื่องสุดท้ายจากเรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือภาพยนตร์เรื่องแรกที่พุ่มพวงดวงจันทร์แสดงคือเรื่องใด

เผาเลือกตอบตัวเลือกที่สองมนรักนักเพลงซึ่งเป็นคำตอบที่

ภาพยนตร์เรื่องแรกที่พี่พึ่งแสดงนั่นก็คือเรื่องสงครามเพลงครับ
ภาพยนตร์เรื่องสงครามเพลงนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพุ่มพวงดวงจันทร์
แสดงคู่กับพี่แอ๋วยอดรักสลักใจเมื่อประมาณปีพศ๒๕๖๒
วันนี้ครอบครัวของคุณโน๊ตนะครับจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
ก็ตอบคำถามได้สองข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตในวันนี้หนึ่งหมื่นบาท
คิดว่าจะเอาเงินหนึ่งหมื่นนี้ไปทำอะไรก่อนครับ เก็บไว้พาพ่อไปหาหมอครับ
ไปเช็คไปตรวจสุขภาพเหรอแล้วไปมายังยัง ไปมาแล้ว ไปมาแล้วครับ ครับ
แม่จ๋า เสียกำลังใจไหมเนี่ย

มันก็เป็นความหวังของเราแต่แม่จ๋าให้คิดถึงมุมบวกเอาไว้นะ
ผมจะบอกนะฮะว่าหลายคนนะครับว่าเงินหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยบางทีแล้วเนี่ยเขารับจ้างมาทั้งเดือนเลยบางทียังไม่ได้เลย
เพราะฉะนั้นเงินตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็มีค่าแล้วมีความหมายมาก

ว่าช่วยกันคนละไม้ละมือคนละแรงสองแรง

ผมว่าฝ่าวิกฤตไปได้

เหนื่อยหน่อยแต่ว่าเราทำเพื่อคนที่เรารัก
ครับ คุณผู้ชมครับเวทีแห่งนี้นะฮะ นำเสนอเรื่องราวที่
แตกต่างกันหลายรูปแบบมากนะครับ
เพียงแต่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกครอบครัวที่ท้อแท้
รายการของเรานะครับเกมต่อชีวิต

ถ้าเผื่อว่าท่านพร้อมและมีกำลังแล้ว
ช่วยครอบครัวของน้องโน๊ตด้วย
ลูกชายคนนี้อยากจะสารฝันของพ่อ
ด้วยแรงกระตันยูที่เขามีนะครับ
ผมหวังว่าครอบครัวนี้คงจะเดินไปได้
ด้วยความรักและความเอื้ออาทร
แล้วก็น้ำใจของคุณผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่ครับ

ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิต

เงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิต
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ได้เงินหนึ่งหมื่นบาทไปจะพาพ่อไปรักษา
แล้วก็จะต่อเติมบ้าน
ขอบคุณที่ทีมงานให้กำลังใจ
แล้วก็คนทางบ้านด้วย
จ้ะ